คุณผู้ชมไปให้สุดและหยุดวันที่สิบหกมกราคมนี้นะครับ
พาไปต่อนะครับมีชาวบ้านเข้าไปไหว้ขอพรพระพิคเนต
คุณผู้ชมแต่ว่าถูกทิ้งร้างเอาไว้ในพื้นที่ที่รอจะขายแบบนี้

แต่ย้ำนิดนึงว่างวดนี้เขาไปออกสิบเจ็ดเนอะ
เพราะวันที่สิบหกคือวันครูเลื่อนไปหนึ่งวันเป็นสิบเจ็ดมกราคมนะฮะ
นี่คือรูปปั้นพระพิคเนตถูกทิ้งไว้ในที่ดินร้าง
กำลังรอขายแบบนี้ริมถนนเชียงใหม่ฮอด
ขาเข้าอำเภอสรรป่าตองนะฮะแล้วก็ทางผ่านไปยังอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
คือคนเขาเห็นก็มันก็ดูศักดิ์สิทธิ์เนอะ
แต่เวลาจะไหว้เนี่ยต้องไหว้ผ่านรั้วนะยืนข้างนอกแล้วก็อธิษฐานส่งจิตใจไปอยู่ข้างใน
แล้วก็ของไหว้ก็ไว้ข้างนอกนะฮะยืนห่างจากองค์พระพิคเนตสักประมาณห้าสิบเมตร
ทุกวันคุณผู้ชมถึงแม้จะเข้าไม่ได้นะคนผ่านไปผ่านมาก็จะบีบแตร
เป็นการสักการะนะฮะบางคนก็จอดรถลงไปไหว้น้ำดงน้ำแดงเครื่องเส้นไหว้
การจะบูชาพระพิคเนตต้องเป็นดอกไม้ที่เป็นดอกดาวเรืองสีเหลือง
นะฮะแล้วก็น้ำแดงแล้วก็เป็นผลไม้ห้าอย่างตามหลักที่ถูกต้องที่เขาว่ากันไว้
ชาวบ้านเขาบอกว่าช่วงใกล้ใกล้วันประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบนี้
จะมีนักเสียงโชคไปขอพรเยอะนะไปส่องหาเลขเด็ดจากฝาขวดน้ำแดงที่เปิดออกมา
แล้วพอเปิดมามันจะมีเลขกำกับฝาคนก็เลยอะอันนั้นแหละ
ตรงไหนก็หาได้ จากฝาเอออย่างนี้ก็ได้เหมือนกันเนอะก็แล้วแต่ใช้วิจารณญาณด้วยแล้วกันนะฮะ
ครับขณะที่บรรยากาศภายในอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไทร
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คุณผู้ชมครับมีนักเสี่ยงโชคแวะเวียนกันไปไหว้ขอโชคลาภนะครับ
แล้วก็ส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์กันตลอดทั้งวันนะครับ
นายกาดพลภัยเลาะหรือว่าอาจารย์ตาลือตกบ้านเจ้าของรายการคืนปลุกผี
ก็พาทีมงานนะฮะนี่แหละครับ ไปร่วมพิธีอาบน้ำมนต์หมื่นวัด
แล้วก็ต่อเส้นวาสนาเปิดถุงเงินในฝ่ามือเพื่อเสริมโชคลาภครับ
แล้วยังถือโอกาสแก้บนกุมารเจ้าสัวเหงนะครับแล้วก็พ่อปู่ฤาษีพรหมเมธด้วย
หลังจากในการเนี่ยดวงดีถูกลอตเตอรี่ครับรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งเก้า
งวดที่ผ่านมารับทรัพย์ไป ห้าหมื่นห้าพัน บาท
แล้วเขาบอกว่านับเป็นงวดที่ยี่สิบแล้วนะที่เขาถูกอะ โอ้โห โอ้โห
ต่อค่ะคุณผู้ชมวัดสนามชัยอ่างทอง ครับ
วันนี้เขากลับมาเปิดเป็นวันแรกนะจ๊ะประกาศกันดังแบบนี้เลย
เพราะว่าเขาปิดไปตั้งแต่วันที่สี่มกราคมที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
หลังจากที่มีการแพร่ระบาดโรคโควิดระลอกใหม่นี่เมื่อวานนี้คุณเขาทำความสะอาดรอบใหญ่
ล็อตใหญ่เลยนะคะมีการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อแบบนี้
เพื่อเปิดให้บริการประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะคะได้ไปขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่ค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะมีหญิงสาวชาวสมุทรปราการ
ไปถึงอ่างทองเลยนะขออนุญาตเข้าไปทำบุญพร้อมกับถวายเงินแก่พระอาจารย์สมหวัง
ยานสัมปันโนรักษาการเจ้าอาวาสค่ะบอกว่าเงินก้อนนี้
เพื่อสมทบทุนสร้างสารให้ไอ้ไข่ แล้วเธอก็เล่าบอกว่าเธอโชคดีถูกรางวัล
ลาบก้อนโตงวดที่ผ่านมาก็เลยรีบกลับมาแก้บน
แล้วก็มีการจุดทูปเสี่ยงทายเพื่อหวังว่าเงินต่อเงิน
ทูบเนี่ยมันก็จะมีเลขใช่ไหมหางทูบอะนั่นแหละค่ะ
ดูเอาเองเถอะนะจ๊ะ